รับบาดเจ็บนั้นอยู่บริเวณด้านหน้าของรถเมย์นะฮะทางกู้ภัยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิปอเต็กตึงยังอยู่ระหว่างการช่วยเหลือที่จะเคลื่อนย้ายขึ้นรถมูลนิธิปอเต็กตึงคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ยังยังไม่ทราบนะคะว่าตัวของผู้บาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บด้วยอาการอะไรนะฮะแต่เราจะติดตามอาการมาให้นะครับว่าเป็นใครและได้รับบาดเจ็บ รวมไปถึงนำส่งโรงพยาบาลที่ไหนนะครับ
เรายังไม่ได้รับตัวเลขที่ยืนยันนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนกี่คนนะฮะณขณะนี้นะครับ
แต่ ทางตำรวจนั้นก็พยายามประกาศอยู่บนรถอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับว่าไม่ให้การไม่ให้มีการยิงแสงเลเซอร์เข้าไปในพื้นที่ของพระบรมมหาราชวังนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการใช้แสงเลเซอร์ยิงส่งสัญญาณเป็นระยะระยะทางฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับนางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว
เจ็ด เมื่อกี้
ขึ้นแล้วมีใครได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน ก็หลักหลักค่ะเมื่อกี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเขาก็ขอเจรจาค่ะแต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าเจรจาในประเด็นไหนบ้างนะคะ
เมื่อกี้ตอนที่เขาฉีดน้ำมาเนี่ยกลุ่มมวลชนยังไม่ได้เข้ามาสู่พื้น
ยังค่ะยังไม่ได้เข้ามาเลยค่ะก็คือแค่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้า
ยังไม่มีการปะทะหรือว่าการดันรั้วใดเลยค่ะ
อันนี้ไม่มั่นใจเลยเหมือนกันค่ะใช่ซึ่ง
อันนี้ก็คือต้องยอมรับตามตรงว่าทางเราเองก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้มาก
เพราะว่าหนึ่งเลยผู้ชุมนุมยังไม่ได้มีการใช้ความรุนแรง
หรือว่าการยั่วยุใดเลยการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือว่าไม่โอเคมากมาก
แน่นอนว่ามันจะไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่พระบรมมหาราชวังได้แล้ว
ในเบื้องต้นนะคะตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการเจรจาก่อนค่ะ
ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประกาศขอเจรจากับทางผู้ชุมนุมก่อนค่ะ
อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งค่ะ
นี่คือนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วนะครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มแก่นำที่จะคอยพูดคุยกับตำรวจคอยเจรจากับตำรวจนะครับ
เดี๋ยวเราจะต้องหลบให้รถของพยาบาลนั้นได้นำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลนะครับ

เป็นช่องทางของตำรวจที่ใกล้ที่สุด
หรือว่าจะไปช่องทางของกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณถนนราชดำเนินในตรงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ